มาดูเรื่องของทุนเทาจีนนะคะ ซึ่งมีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกันจากการที่ตำรวจเนี่ยได้ไปกระจายกำลังกันจับกลุ่มเครือข่ายแก๊งเงินกู้นอกระบบค่ะ
ทำธุรกิจผ่านแอปพลิเคชันให้กู้แล้วก็คิดดอกเบี้ยร้อยละ สองพัน บาทต่อเอ่อร้อยละ สองพัน ต่อปีนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะของกลุ่มทุนเทาจีนที่มาหลอกลวง
หาประโยชน์ในบ้านเรานะคะ
ตำรวจปอศค่ะนำหมายสารเข้าคุมตัวหญิงสาวชาวจีน
อายุสามสิบปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสาร
จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดชนบุรีค่ะ
คือเข้าไปค้นในห้องพักเนี่ยสิ่งที่เจอก็คือ
ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าแบรนด์เนม
แล้วก็มีตู้เซฟขนาดใหญ่ด้วยนะคะ
ก็อายัดไว้เป็นของกลางแล้วนำตัวไปสอบสวน
ตำรวจอีกหลายชุดก็ยังนำหมายสารกระจายกำลัง
เข้าคุมตัวหญิงชายที่มีหลักฐานเป็นชื่อเปิดบัญชี

กระจายอยู่ถึง ยี่สิบสอง จุดใน หก จังหวัดค่ะคุณผู้ชม
การตรวจค้นจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
มาจากการที่ผู้เสียหายหลายรายร้องเรียนค่ะบอกว่า
ได้กู้เงินออนไลน์ผ่าน ยี่สิบเอ็ด แอปพลิเคชัน
อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่สิบต่อเจ็ดวันหรือร้อยละสองพันแปดสิบต่อปี
ถ้ากู้แล้วไม่คืนก็จะถูกข่มขู่คุกคามเอาชีวิตค่ะ
แล้วก็สืบจนรู้ว่าแอปเหล่านี้มีกลุ่มทุนเป็นชาวจีน
ชาวไทยเป็นคนรับโอนเงินจากผู้เสียหาย
แล้วทำธุรกรรมผ่านการเปิดบัญชีม้าแล้วก็มีการส่งยอดไปถึงนายทุน
มีคนไทยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นับสิบราย
เงินหมุนเวียนกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท มหาศาลเลย
แล้วก็นำไปสู่การ ตรวจสอบและจับกุมตัวในวันนี้ค่ะ
สำหรับกลุ่มชาวจีนที่เกี่ยวข้องกับเงินกู้ผ่านแอปเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้ขยายผลเนื่องจากว่าอาจจะเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มทุนจีนสีเทา
เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งรูปแบบธุรกิจสีเทาที่มีการตรวจพบนะคะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะเป็นผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อ
เงินกู้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็สามารถเข้าแจ้งความได้นะคะ
ที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจค่ะ
คุณก็เป็นอีกหนึ่งผู้เสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ